แต่ว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละค่ะ

เลยมีการร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ไม่พนันบอลขึ้นนะคะ
ในช่วงเทศกาลการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก แบบนี้
พร้อมทั้งยังมีการสร้างความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกันด้วย

เพื่อพัฒนาสังคมที่ต้องการลดปัญหาการพนัน
พร้อมทั้งสร้างความรู้และความเข้าใจ
เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดจากการพนัน
ซึ่งการพนันฟุตบอลเนี่ยซึ่งนับวันก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น
ดังนั้นโครงการดีในการที่จะให้
เยาวชนได้ตระหนักรู้ถึงโทษของการพนันบอลนะคะ
ว่ามันจะมี ผลกระทบทางด้านสังคมต่าง

และวัยรุ่นราชนครินระบุว่า
ผู้ที่ติดพนันบอลมักจะเกิดความเครียดวิตกกังวล
มีปัญหาหนี้สินที่ส่งผลให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมา

คือเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาการฆ่าตัวตายตามมา
สำหรับเยาวชนคนนี้เสพติดการพนันบอลตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี
เขาเล่าว่าสาเหตุที่เล่นเกิดจากการอยากได้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
เมื่อไม่มีเงินซื้อ การพนันจึงเป็นทางเลือกที่เป็นความหวัง
ให้เขาสามารถซื้อสิ่งของที่ตัวเองอยากได้
เมื่อเล่นได้ก็ติดใจเวลาเสียก็อยากได้คืน
กลายเป็นวงจรที่ไม่มีจุดสิ้นสุด
แต่แล้วเขาก็กลายเป็นอาชญากรที่ฆ่าผู้อื่นเสียชีวิตเพราะการพนัน
วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่แทงพนันบอลกับผม
คือเขาติดเงินแล้วผมทวงหนี้

เป็นระยะเวลาก็สองสามเดือนนะครับช่วง
ทวงกันอยู่อย่างนั้นหลายเดือน
แล้วเสร็จแล้วทีนี้คือพอเราทวงมันมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
ก็เกิดความรุนแรงใช้ความรุนแรง
ก็มีคนอีกมากมายที่โดนลูกหลงด้วย

ผลกระทบที่เกิดจากการพนันไม่มีขอบเขต
และไม่สามารถคาดการณ์ถึงความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้
การรณรงค์และป้องกันไม่ให้มีการพนัน

ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้ร่วมกับเครือข่ายหยุดการพนัน
ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความตระหนัก
และป้องกันปัญหาฟุตบอลในสังคมไทย
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน